เดี๋ยวเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวแถวสถานีรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์รามคำแหงนะฮะ
เมื่อวานนี้เนี่ยตอนที่ขบวนรถไฟแล่นผ่าน ค่ะ ภาพแบบนี้เลยนะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นที่เป็นเยาวชนเป็นวัยรุ่นในชุมชนแถวนั้น
คว้าก้อนหินเนี่ยไล่เครื่องขบวนรถไฟฮะ
ใครเตือนใครห้ามไม่หยุดเลยค่ะไม่ยอมหยุด

ปิดกันเออบอกแล้วเห็นไหม
ใจเย็น เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหม โดนคนอื่นลูก เห็นไหมบอกให้
นี่คือเสียงของคนบนขบวนรถไฟนะฮะ
พยายามจะให้เยาวชนเหล่านี้หยุดการปลาหินเข้าไป
นี่บอกตำรวจมาตำรวจมาก็ไม่หยุดนะ

นี่มันมุ่งไปทางนู้นไปเครื่องก้นหินใส่ใครก็ไม่รู้

ต้องปิดหน้าต่างกันเนี่ยเห็นไหมฮะ
บวนรถร้อนนี่เขาก็ต้องเปิดหน้าต่างใช่ไหมอ่า
รับลมกันนี่ต้องปิดหน้าต่างแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เป็นจุดที่รถไฟ
แล่นผ่านใต้สถานีรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์รามคำแหงนะครับ
เป็นเส้นทางรถไฟที่จะเห็นเด็กวัยรุ่นนะฮะ
หกเจ็ดคนนะครับดูสิฮะ
เครื่องใส่ขบวนรถไฟ สายสามเจ็ดสองปราจีนกรุงเทพสายตะวันออก
แน่นอนว่าทำลายทรัพย์สินทางราชการแน่แน่ ค่ะ
ปลาใส่ขบวนรถไฟแบบนี้ นี่โชคดีไม่มีใครเจ็บนะฮะ

ขนาดตะโกนบอกตำรวจมาตำรวจมามันยังไม่หยุดอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้นะครับยี่สิบเจ็ดมิถุนายน
หลังมีชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้เอาไปโพสต์ในสังคมออนไลน์
ล่าสุดวันนี้นะครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับนายสถานีรถไฟมักกษันนะครับ
เขาบอกไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะแถวนี้เนี่ยกลุ่มวัยรุ่นอายุประมาณสิบห้าปีถึงยี่สิบปี
ชอบมารวมตัวกันแล้วเวลารถไฟวิ่งผ่านเนี่ย
มักจะเครื่องก้อนหินหรือว่าโยนก้อนหินใส่ขบวนรถไฟ
ถ้าโดนใครบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยนะ
ไม่รู้ทำไปทำไม คึกขนองหรืออะไรยังไงแต่ผู้โดยสารเขาเดือดร้อน ค่ะ
นี่ฮะแล้วเวลาแจ้งตำรวจตำรวจมาพวกนี้ก็ตามสูตรฮะ
ก็หนีแยกย้ายสลายตัว นี่พอตำรวจไปก็กลับมาอีกนะครับ
สาเหตุเนี่ยคาดว่าอาจจะไปเจอคู่อริที่เป็นนักเรียนต่างสถาบันอยู่บนรถไฟด้วย
ค่ะ นักเรียนด้วยกันนะครับ ก็เหมือนเป็นเด็กมันเป็นเด็กอีกสถาบันหนึ่งอยู่บน

แล้วก็จะปลาเด็กที่อยู่บนรถคือกะไม่ได้ปลารถไฟ
แต่จะปลาคนที่อยู่บนรถไฟ อ๋อ นักเรียนด้วยกันนะครับ
เนี่ยตั้งใจจะปลาคนด้วยนะจะปลาคนที่อยู่บนรถไฟ
มันใช้เรื่องไหมล่ะ มันจะโดนหรือเปล่าไอ้พวกนั้นอะ
อริมันอะชาวบ้านเขาเดือดร้อนนี่ฮะ
ทุกผู้ชมครับ วินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นนะครับ
ก็คือคุณบุญมีนะครับบอกว่าเด็กกลุ่มนี้
เป็นเด็กที่อาศัยอยู่แถวชุมชนโรงปูนแถวนี้นี่แหละ
ชอบมารวมตัวมั่วสุมกันตั้งแต่เช้าถึงค่ำ
บางคนพกมีดพกอาวุธ แล้วช่วงเช้าเนี่ย
สถานีรถไฟที่เกิดเหตุแถวนี้เนี่ยนะครับ
ใต้แอร์พอร์ตลิงก์รามคำแหงเนี่ย
จะมีเด็กช่างนะฮะของสถาบันแห่งหนึ่ง
เขาจะโดยสารรถไฟเนี่ยแล้วผ่านเส้นนี้
เห็นเด็กช่างกลกลุ่มนี้ ขึ้นรถไฟแล้วผ่านมา
เมื่อไหร่ก็นี่ฮะก็วิ่งไล่ตามเอาก้อนหินเนี่ยเครื่องใส่นะครับ
หรือบางทีมีเด็กนักเรียนต่างสถาบันเขาเดินผ่านมา
ก็โดนนะฮะโดนหาเรื่องไล่ต่อยไล่ตีเอามีดไล่แทงไล่ฟันก็มี

ถ้าเจอโรงเรียนที่แบบฝั่งตรงข้ามกันพระมาก็วิ่งไปหาเรื่องไล่ไล่ฟันไล่ตีเขา
บางทีรถไฟวิ่งผ่านหรือคนประชาชนขับรถผ่าน

ว่างมากหรือยังไงเนี่ย ไม่ไป

นะครับพันธุ์ตำรวจเอกวชิรากร วงบุญภูมิกับการสอนอคลองตันเจ้าของท้องที่นะครับ
บอกว่าหลังจากได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็ตามตัวให้ทันทีนะครับ
จากในคลิปนี้เนี่ยไปเรียกตัวเยาวชนอายุ สิบสามถึงสิบหก ปี
ไปเรียกมาได้เจ็ดคนนี่ฮะเด็กชุมชนแถวนั้นนั่นแหละ
ทั้งชายทั้งหญิงเจ็ดคนนะครับแล้วก็เรียกผู้ปกครองมาด้วย
พาไปสอนอคลองตันจากการสอบสวนเนี่ยนะครับ
กลุ่มเยาวชนเหล่านี้ยอมรับว่าลงมือก่อเหตุจริง
แต่อ้างว่าทำครั้งแรกอืมอ่าไอ้ครั้งอื่นเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้ใครทำค่ะ
พวกเขาเนี่ยทำครั้งแรกสาเหตุทำไปเพราะความคึกขนอง
ตำรวจก็เลยให้ทำเป็นทันบนความผิดครั้งแรกเอาไว้ก่อนนะครับ
ทั้งตัวพ่อแม่เด็กผู้ปกครองเด็กแล้วก็ดูเด็กที่ก่อเหตุด้วยนะครับ
ถ้ามีการประพฤติตนเช่นนี้อีกทีนี้เนี่ยจะถือว่าฝ่าฝืนแล้ว
ทำผิดกฎหมายทีนี้จะเอาจริงนะฮะฐานพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะ
โดนฐานปล่อยประละเลยหรือยุโยงส่งเสริมเด็กหรือเยาวชนให้กระทำความผิด
ซึ่งผู้ปกครองจะถูกดำเนินคดีด้วยค่ะผู้ปกครองเด็กทุกคนก็รับทราบนะฮะ
แล้วก็ลงบันทึกเป็นทันบนครั้งแรกเอาไว้บอกว่าจะกลับไปดูแลลูกหลานให้ดี
เด็กเหล่านี้ก็บอกว่าจะไม่ทำอีก ก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ